ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ที่ได้ลงทะเบียนเกษตรกรเอาไว้ก่อน
ทำงานอยู่กรุงเทพแต่ก่อนนี้ก็ไม่ได้สนใจที่จะไปขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกร
ให้พ่อแม่ว่ากันไปแต่พอมาวันหนึ่งมาทำงานในกรุงเทพแล้วมีปัญหา
แล้วก็จะกลับไป ไปขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรเพื่อรับเงินเยียวยา
ปรากฏว่ามันมีปัญหาที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
คือ ในหลักเกณฑ์เนี่ย เขากำหนดไว้ว่าใครจะมาขึ้นเป็นทะเบียนเป็นเกษตรกรเนี่ย
ต้องโชว์หลักฐานให้เห็นว่าเป็นเกษตรกรตัวจริง
เพราะแต่ก่อนหน้านี้มันมีคนไปขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกร
แต่ไม่ได้ทำการเกษตรจริง เพื่อไปรับเงินช่วยเหลือเรื่องนั้นเรื่องนี้
ตอนหลังเขาก็เข้มงวด เขาก็มี เขาก็มีหลักเกณฑ์มีคุณสมบัติ
แล้วหลักเกณฑ์คุณสมบัติสำคัญข้อหนึ่งก็คือว่า
คุณต้องโชว์ว่าคุณทำเกษตรกรจริงนะ
คุณปลูกพืชไร่ปลูกข้าวปลูกโน่นปลูกนี่ จริงนะ
แล้วเอาหลักฐานมาโชว์ อย่างน้อยเนี่ยคุณต้องปลูกก่อนที่จะมาขึ้นทะเบียนสิบห้าวัน
ฟังตามนี้ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่ครับ
แต่ว่ามันมีปัญหาตรงนี้ก็คือว่าเช่น
ใครสักคนหนึ่ง จะไปขอขึ้นทะเบียนว่าตัวเองเป็นชาวนาปลูกข้าว
เขาก็บอกว่าให้เอา ให้เอาแปลงนามมาโชว์มันโชว์ไม่ได้เพราะอะไรครับ
เพราะช่วงนี้มันเกิดภัยแล้งฝนไม่ตกไม่มีฝนไม่มีน้ำ
คุณจะไปไถนาหว่านข้าวเพื่อเอา เอาหลักฐานไปโชว์ว่าคุณเป็นเกษตรกรก็ทำไม่ได้
ก็ทำไม่ได้ พอทำไม่ได้ก็ขึ้นทะเบียนไม่ได้
นี่ท่านดูสิครับว่าปัญหาแบบนี้ก็มี
แล้วเรื่องนี้เนี่ย ปรากฏว่า ไม่ใช่ว่าผมพูดขึ้นมาลอยๆนะครับ
คุณเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร
ท่านก็ยืนยันว่า ผู้ขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ มีปัญหาแบบนี้มากจริงๆ
เขากลัวคนจะไปขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกร
โดยไม่ใช่เกษตรกรจริงท่านดูสิครับ ในรายงานข่าวบอกว่า
เกษตรกรเหล่านี้เขาไม่รู้จะทำยังไงครับ เขาก็เดินทางไป
พบเกษตรอำเภอไปพบเกษตรจังหวัด เพื่อไปปรึกษาว่า ผมขึ้น
ทะเบียนเป็นเกษตรกรไม่ได้ ผมก็ไปรับเงินเยียวยาไม่ได้
ช่วยหาทางออกให้ผมหน่อย เกษตรกรอำเภอเกษตรกรจังหวัด
บอกไม่รู้จะหาทางออกยังไงเพราะระเบียบเขียนไว้อย่างนั้น
ไปฝ่าฝืนระเบียบเดี๋ยวโดนเช็คบินทีหลังยุ่งกันใหญ่ แล้วใน
เกษตรกรก็ ก็ถามเจ้าหน้าที่ว่า แล้วผมจะทำยังไง เจ้าหน้าที่
ตอบว่าก็ให้ทำใจครับนี่ดูเขาตอบ ให้ทำใจ แต่ว่าคำตอบที่
น่าจะดีหน่อยก็คือบอกว่าให้เขาแจกจ่ายเยียวยากันไปก่อน
แล้วคุณไปอุทธรณ์เอาทีหลังก็แล้วกัน ผมหยิบเรื่องนี้มาพูด
ผมก็พูดซ้ำอีกทีหนึ่งว่า นี่เราอยู่ในภาวะวิกฤตฉุกเฉิน
คนเขาเดือดร้อน เราไปเอา กฎเกณฑ์กฎระเบียบที่วางกันไว้
ในช่วงปกติ มาใช้กับช่วงที่เกิดภาวะฉุกเฉิน ผมเข้าใจ
ครับว่าที่เขียนกติกาไว้อย่างนี้เพราะกลัวคนจะขึ้นทะเบียน
ได้ว่าเขาเป็นเกษตรกรจริง มันพิสูจน์กันได้นี่ครับ ถึง
แม้ว่าไม่มีรูปแปลงนา ไม่มีรูปแปลงข้าว ไม่มีรูปแปลง
สวนไปโชว์ว่าเป็นเกษตรกร ทำไมจะอนุมัติไม่ได้ ก็กติกา
คนเป็นคนเขียน ทำไมคนจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มัน
สอดคล้องกับสถานการณ์ได้ นี่ขนาดระดับอธิบดีนะยังบอก
ว่าไม่รู้จะหาทางออกยังไง อธิบดีท่านก็โบยไปบอก
ว่าให้เป็นเรื่องของกระทรวงคลัง เพราะผู้พิจารณาจ่ายเงิน
เนี่ยคือกระทรวงคลัง ตอนนี้ก็ต้องรอว่า กระทรวงคลังจะ
ทำยังไงครับ กระทรวงคลังจะทำยังไงให้กับคนที่ไปขึ้น
ทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ เขาจะได้รับเงินเยียวยา ใน
เมื่อเขาเป็นเกษตรกรตัวจริงก็จัดการให้เขาสิครับ นี่
ก็เรื่องหนึ่งขอฝากไว้หน่อยนะครับผู้ที่เกี่ยวข้อง
เรื่องที่สองก็คือ เรื่องปัญหาความเหลื่อมล้ำ ระหว่างคนใน
กรุงเทพปริมณฑลกับคนต่างจังหวัด
ไอ้ที่เขาไป ร้องเรียนร้องทุกข์ไปยื่นอุทธรณ์ กันที่กระทรวงคลัง
แล้วตอนหลังกั้นไม่อยู่ ก็ มาขอยืมสถานที่ของกรมประชาสัมพันธ์อยู่ใกล้ๆกัน
เมื่อวานนี้เห็นในรูปคนไปกันเป็นพันครับ
คือคุณธนกรก็บอกว่าที่มานี่ไม่ใช่ว่าจะได้หมดไม่ใช่มาแล้วได้นะ
แต่มาเพื่อให้เขาตรวจสอบ ถ้าอยู่ในเกณฑ์คุณก็ได้
ถ้าคุณไม่อยู่ในเกณฑ์เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่มาแล้วได้แต่คนเขาก็มาเพื่อให้อุ่นใจ
มาร้องเรียนกันเยอะ อ่าทีนี้คำถามก็คือว่า อ้าวแล้วคนต่างจังหวัดล่ะ
คนต่างจังหวัดที่เขาไม่ได้รับแล้วเขาอัดอั้นตันใจอยู่เนี่ย
เขาจะไปร้องเรียนได้ที่ไหน คุณนิพิษอินทรสมบัติเนี่ย
จึงเสนอแนะว่า อยากให้รัฐบาล ถ้าจะมีการ ให้อุทธรณ์กัน
ทำไมไม่สั่งไปให้ผู้ว่า ผู้ว่าก็เปิดศาลากลางสนามหน้าศาลากลาง
ตั้งโต๊ะรับแบบเดียวกับที่
กรมประชาสัมพันธ์ตั้งโต๊ะรับอยู่เวลาเนี้ย
เอาเขาก็ก็คนไทยเหมือนกันนี่ครับ

คนกรุงเทพมีช่องทางให้มาร้องทุกข์ร้องเรียน
แต่คนต่างจังหวัด ไม่มาไม่มีที่จะร้องทุกข์ร้องเรียน

ค่อยๆดูไปสิครับแต่ละจุดแต่ละจุด
มันเกิดปัญหาทั้งนั้นถัดมา เรื่อง
วันนี้ก็มีข่าวดีหน่อยครับ
มีข่าวดีหน่อยสำหรับคนที่เป็นคนแก่คนร้ายบ้าน
เพราะวันนี้มีหัวข่าวว่า
คนแก่ คนไร้บ้านได้เฮ
กระทรวงคลัง จ่อช่วยหนึ่งล้านคน ที่ตกหล่น
อันนี้ก็มาจากคุณธนากร

เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

พฤษภา กระทรวงการคลัง
จะร่วมกับกระทรวงมหาดไทย

เพื่อเข้าไปดูแลกลุ่มที่ตกหล่นการเยียวยา
จากรัฐบาล โดยจะรวมถึงกลุ่มชายขอบ

ผู้สูงอายุ ผู้พิการ คนไร้บ้าน
และกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ

เพื่อพิจารณาหามาตรการช่วยเหลือ

อันนี้คนแก่คนไร้บ้าน

ก็น่าจะได้อันนี้ส่งด้วย

ปัญหาก็คือว่ามีคนอยู่เกือบสามแสนคน

ก็ต่อเมื่อนายจ้างมาเซ็นรับรอง

เป็นพนักงานลูกจ้างของเขาจริง
ถึงจะเอาใบรับรองนั้นไปประกอบ

แต่ถ้านายจ้างซึ่งมีอยู่ประมาณห้าหมื่นราย
มาเซ็นรับรองไม่ได้ไม่ครบ

เห็นขีดเส้นไว้วันที่แปดเนี่ย

ยังไม่รู้ว่ามาเซ็นแล้วกี่ราย

ยังไม่มีคำตอบจากกระทรวงแรงงาน
และคำถามต่อมาก็คือว่าถ้า
นายจ้างยังไม่มาเซ็น
แต่ว่าถ้าพิสูจน์ได้ ว่านายสุภาพเนี่ย
เป็นลูกจ้างร้านกิจการร้านนี้จริง
แล้วร้านปิดตกงานเพราะโควิดจริง
ถึงแม้นายจ้างไม่มาเซ็นให้
แต่ถ้ามีหลักฐานว่านายสุภาพเป็นลูกจ้าง

แล้วค่อยไปควานหาตามล่านายจ้างมาเซ็นชื่อให้
ทำไมต้องเอาความเดือดร้อนของผมไปแขวนไว้กับนายจ้าง
นายจ้างมันอาจจะไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
แล้วทำให้ผมไม่มีข้าวไม่มีปลาจะกิน

ผมหวังว่า สำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงาน
ควรจะหาทางออกนะครับว่า กรณีแบบนี้เนี่ยควรจะหาทางออกยังไง
ไม่ใช่ปล่อยรอนายจ้างไปเรื่อย
เนี่ยวันนี้เดี๋ยวก็จะคอยดูว่าที่บอกว่าวันที่แปดพฤษภาคม
ให้ไปตามตัวนายจ้างมาเซ็นชื่อให้ครบ
ครบหรือยังถ้าไม่ครบจะเอายังไง
จะปล่อยให้คนลำบากหิวโหยไปถึงไหน
นี่แหละครับนี่ก็ตามไล่กันทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง
เอาละนี่คือ ขีดเส้นใต้ เมืองไทยของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
อาจารย์ก็กระเทาะไปหลายเรื่องเหมือนกันนะ
หลายการช่วยเหลือนะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายด้วย